ทำไมเจ้าที่ตำรวจต้องใส่ชุดฟิตจังคะ

มีผัวไหมจ๊ะอ้าว
เสื้อระบบอัตโนพุง
ทำไมเจ้าที่ตำรวจต้องใส่ชุดฟิตจังคะ มันดูแบบอะตะมุ
ตะปุตะปิมากเลย อ๋อ ที่จริงก็ไม่ได้อยากใส่ชุดฟิตหรอก ที่แรกชุดก็
หลวมแหละ แต่ใส่ไปใส่มา
กูอ้วน เห็นไหมเนี่ย กูอ้วน กูไม่ได้อยากใส่ชุดฟิต

กูอ้วน โอเคนะ พับปกนั้นไข่ถลอก ฝึกหัดฝึกหมอบจนไข่ถลอกนะจ๊ะ ตำรวจสุดหล่อนั้นเหรอ เป็นรูเพราะโดนผู้
ถอดเสื้อระบบ อัตโนพุง มีผัวไหมจ๊ะสนใจไหม
สนใจมีผัวไหมจ๊ะอาตมุอาตมิอาตปุอาตปิสนใจมีผัวเราไหน ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน
ไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอ้ที่เขาให้ฉัน

ทำแต่ทำและไม่ สงสา
เคยสมหวัง
ออาจเป็นเพราะพื้นดวงหรือเปล่าหรือ
เป็นของที่รักลง นาว อะหายใจ เล่นกันปี เต้เต้หายใจออกไหม เต้หายใจออกไหม เล่นกันปี เล่นกันปีออก

โดนผู้ร้ายยิงเพิ่มสนใจเหล่าไหนล่ะจ๊ะ